ก็ ก็ก็โอ้โหถ้าพี่แอดแต่งเพลงให้หนูกัญชา เห็นบอกว่าฝ่ายเดียวกันเยอะ

ไปแล้วนี่บิ๊กมาแล้ว